แล้วท่านก็บอกกับผมมานานแล้วว่าเขาพร้อม
ที่จะจะ ทำตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ผมผมมีความ เขาเรียกอะไร
ความผูกพันนะกับคนที่ทำงานด้วยนะ ค่ะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะต้อง เราจะต้องพัฒนาประเทศให้ได้

มองในมิติของการเมืองใช่ไหมนะ ค่ะ

เพราะว่าผมไม่เคยทำร้ายใคร นะ เป็นเรื่องของ กลไก ค่ะ มันเป็นทำให้ท่านนายกต้องปรับครม.ไวขึ้นจากที่ก็ต้องปรับ

ต่อคน พูดยังไม่ ตอบเท่าไหร่หรอกยังไม่ตอบมาหรือยัง คะท่าน
คิดว่าจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่คะ ก็ต้องน่าจะไม่เกินเดือนหน้ามั้ง ท่านก็จะมีคนนอกเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ ในสัดส่วนของท่านเอง ต้องมีดิ ก็ต้องมีดิ คือตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรอพรบงบประมาณผ่าน
แล้วใช่ไหมคะท่านนายกเดินหน้า คนคนทำงานพรบว่ามันมีอยู่แล้ว

ที่เขาจะมาช่วยงานเศรษฐกิจที่ท่านนายกตั้งใจไว้
พอมีอยู่ถ้าทำ แต่ยังไม่ได้ตอบรับ ก็ผมไม่รู้ออกมาได้ยังไง เป็นไปตามชื่อที่มีข่าวออกมาไหมคะท่าน
ธรรมดา แต่ถ้าถามว่ากดดันไหมก็กดดัน

กันว่าเขาน่าจะเอาคนในมากกว่า ก็ไปถามไปถาม
ในส่วนของท่าน ท่านนายกคะในส่วนของท่านนายก ท่านนายกคะ ท่านคะจะปรับเยอะไหมคะ ท่าน ท่านนายก